ด้านหลังสิชายซึมเศร้าดับปริศนา
ที่บอกว่าดับปริศนาเนี่ยคือโหนกแก้มเป็นรู

ใช่ตามีเลือดแล้วนิ้วมือเป็นแผล
ทีนี้ก็เลยคิดว่าแบบทีแรกครอบครัวยังคิดว่าโดนยิงหรือเปล่า
ไอ้รูเนี่ยแต่มันไม่ใช่คุณผู้ชม
ต้องดูเรื่องของหนูที่อยู่ในบ้านดูเรื่องของแมลงสาป
เพราะว่าอะไรรู้ไหมในห้องนอนเนี่ยนะไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้น
ไม่ได้มีร่องรอยการแบบเหมือนกับทะเลาะวิวาดกัน
ข้าวของไม่ได้กระจุยกระจายแต่ผู้ชายคนนี้เขาตาย

ตำรวจที่เมืองคอนเนี่ยสพเมืองนครศรีธรรมราชก็ไปตรวจสอบ
ศพของในเฟิร์สกิรติผลกล่ำอายุ ยี่สิบสาม ปี
เสียชีวิตอยู่บนเตียงเลยที่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
สภาพศพเนี่ยคือตายแบบใส่ขาสั้นและเห็น ไหมกอดหมอนข้างอยู่อะค่ะครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อนะโหนกแก้มซ้ายมีแผลเป็นรูมีเลือดไหลออกมาด้วย
กอดหมอนข้างอยู่แสดงว่าแบบไม่ได้ทุรนทุรายอะไรเลยสิ
แล้วตาซ้ายก็มีคราบเลือดติดอยู่มีแผลที่นิ้วมือขวาแผลหนึ่ง
ทีนี้แม่ของเฟิร์สเนี่ยคุณแม่ปรานีบอกแบบนี้
บอกว่าแม่ทำงานอยู่ที่ลานสกาก็จะไปมาที่บ้านแหละ
แล้วบ้านนี้ลูกอยู่กับใครอะแม่เฟิร์สอยู่กับใคร
เฟิร์สอยู่กับญาติผู้ชายอีกคนนึงก็อยู่กับคนละห้อง
วันที่เกิดเหตุน่ะญาติโทรมาหาแม่บอกว่า
แม่เฟิร์สอะมันไม่ออกมากินข้าวสองวันแล้วนะ

เนี่ยก็เลยปีนบันไดดูพอปีนบันไดดูอ้าวเฟิร์สนอนตายแล้ว
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
แล้วพอเห็นแผลที่แรกแม่ยังแบบเอ๊ะไอ้รูตรงโหนกแก้ม

ทีนี้ทางคุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย

บอกว่าไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกายในจุดอื่นนะ
แล้วน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สิบแปด ชั่วโมง
จากโรคประจำตัวค่ะ

แบบรื้อค้นต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายไม่มีเลย
แต่เจอถุงยาเป็นถุงยารักษาโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วก็มียารักษาอาการโรคซึมเศร้าด้วย
แม่บอกเลยนะแม่ไม่ได้ติดใจการตายของลูกนะ
เพราะว่าพอแพทย์อธิบายผลการชนะสูตรพลิกศพ
ว่าลูกตายด้วยโรคประจำตัวใช่ไหม

หมอเขาก็บอกแผลพวกนี้
คือมันเกิดจากการโดนสัตว์ประเภทหนู
หรือว่าแมลงสาปกัดแทะหลังจากตายจนเป็นแผล

ใช่ตามีเลือดแล้วก็มือก็เป็นแผล
ซึ่งแม่ก็คิดว่าโอ้จริงที่บ้านก็หนูเยอะอยู่เหมือนกัน

แล้วแม่ก็บอกว่าเฟิร์สป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วมันก็มีอีกหลายหลายโรคด้วย
ก่อนจะเสียชีวิตน่ะเฟิร์สคงจะกินยาเกินขนาด
เหมือนครั้งก่อนไอ้รอบที่แล้วก็กินยาเกิน

อาจจะทำให้เฟิร์สช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ
ปืนไม่มีนะไม่มีโดนปืน
หนูมันแท้ ไม่มีน้องก็แล้วก็คืออาจจะชอบยาอะไรสักอย่างไม่แน่กินยาเกินขนาดเพราะเขาเมื่อก่อนเขาเคยกินทิ้งแล้วพี่ส่งโรงพยาบาลทันนั่น แล้วตอนนี้ก็คือเรื่องปืนไม่มีเพราะว่าสองวันแล้วแผลมันยุ่ยเลยหมอบอกว่ามันมันลอยแท้ หนูเยอะพี่เลี้ยงแมวมาก่อนแมวมันไปเทียบขนาดพี่นอนมันยังขึ้นขี่พี่เลย โอ้เห็นไหมหนูเยอะแล้วก็รอยแผลต่างๆเนี่ย
คือพอคุณแม่บอกแบบนี้แล้ว
แต่ยังไงก็ตามตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้ชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง

มันอาจจะแบบว่าย่าขึ้นสูง

มันชุกชุมมันเยอะแล้วมันก็อาจจะเข้าไปในห้อง
แล้วก็ไปแทะไปกัดกินตอนที่เสียชีวิตได้นะคะ